วันนี้ประเด็นข่าวสารที่อยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมีมากมายเหลือเกิน
แต่ว่าเราจะเริ่มต้นด้วยภารกิจของนายยกรัฐมนตรี

แล้วก็ไปพบกับทั้งผู้นำแล้วก็รวมถึงประชาชนคนไทยด้วยนะครับ
ในช่วงระหว่างเดินทางตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน

ไปพบกับชุมชนคนไทยที่สหราชอาณาจักรหรือว่าลอนดอนนะคะ
ก็ได้พูดถึงพระพลนามัยของสมเด็จพระนางเจ้า
ศิริกิจพระบรมราชนีนาฏในรัชกาลที่เก้าว่า
มีพระพนามัยที่แข็งแรงอยู่นะคะ
ขณะเดียวกันค่ะก็ยังได้มีการพูดถึงการเตรียมจัดงาน
เฉลิมพระชนมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ
โดยปีนี้ก็ทางรัฐบาลเองก็เน้นให้คนไทยทั่วประเทศเลย
ทำบุญร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์
แล้วก็ทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชค่ะ
ได้กล่าวถึงพระพลานามัยของสมเด็จพระนางเจ้า
ศิริกิจพระบรมราชนีนาฏในรัชกาลที่เก้า
ขณะที่ไปพบปะกับคนไทยในสหราชอาณาจักร
บอกว่าสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏในรัชกาลที่เก้า
ยังทรงมีสุขภาพที่แข็งแรงเพียงแต่พระองค์ท่านออกงานไม่สะดวก
เพราะพระชนมายุของพระองค์มากแล้วก็ขอให้พระองค์ได้ทรงพักผ่อน
พร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมาได้รับทราบมาโดยตลอด
พระองค์ท่านทรงแข็งแรงยังทรงพระดำเนินได้ดีทุกอย่าง
ซึ่งถือเป็นหลักชัยของเราทุกคนคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนนะคะ
ก็เป็นช่วงหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีได้พูดถึง
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏกับประชาชนคนไทย
ขณะเดียวกันยังพูดถึงการเตรียมจัดงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บอกว่ารัฐบาลจะจัดงานนี้อย่างสมพระเกียรติ
ซึ่งจะจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้

ก็จะมีการเน้นกิจกรรมจิตอาสา
โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ

เราทำความดีด้วยหัวใจจากทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์และทำความดีเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
รวมทั้งถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
โดยตลอดเดือนกรกฎาคมช่วงวันเฉลิมพระชนมพันศา
ขอเชิญชวนประชาชนใส่เสื้อผ้าสีเหลืองที่มีอยู่แล้วค่ะ
แต่งกายได้ตามอัธยาศัยและช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ซึ่งตรงกับวันอาสานหบูชาและวันเข้าพรรษา
ให้พุทธศาสนิกชนใส่เสื้อผ้าสีขาวได้ตามประเพณีด้วย
ขณะที่พระราชพิธีบรมราชาพิเศษของ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบยังไม่ได้จัดขึ้นนะคะ
ซึ่งเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็จะได้มีพระราชวินิจฉัยลงมา
ซึ่งพระองค์ท่านก็ยินดีที่จะให้มีการจัดการให้ครบ
ให้จัดอย่างประหยัดไม่สิ้นเปลือง
ขอเพียงให้ครบตามจารีสประเพณีที่กำหนดเท่านั้นนะคะ
และพระองค์ท่านทรงเป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลในการทำงานตรงนี้ให้เรียบร้อยด้วย
ก็เป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีไปพูดกับคนไทยในต่างประเทศนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็เดินทางไปฝรั่งเศสต่อ
ใช่ครับภารกิจของนายยกรัฐมนตรีนะครับ
ก็ยังคงเดินทางในการปฏิบัติภารกิจอยู่ที่ประเทศอังกฤษฝรั่งเศส
ถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ
แล้วก็วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เรื่องของผลเอกประยุทธ์จันโอชากับภารกิจในต่างประเทศนี่แหละครับ
ไทม์เปรียบประยุทธ์สริตน้อย
ยังหวังทวงเก้าอี้นายกแล้วก็เป็นภาพข่าวนายกรัฐมนตรี

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายยกและหัวหน้าคอสช.
บนภาพหน้าปกนิตยสารชามฉบับเอเชีย
วันที่สองกรกฎาคมหลังให้สัมภาษณ์พิเศษ

ผลเอกประยุทธ์จะเลือกเดินทางไหน

แล้วก็หนังสือไทม์ก็เปรียบเสมือนว่า
ผลเอกประยุทธ์เป็นจอมพลสริทธนรัฐ
อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเอ็ด ของไทย
ให้พลเอกประยุทธ์เป็นสริตน้อย
คือนอกจากสัมภาษณ์แล้วก็ยังมีบทวิเคราะห

เพราะฉะนั้นก็จะพูดได้ตรงไปตรงมา

ผลเอกประยุทธ์เรื่องของการเลือกตั้ง
จะไปในทิศทางไหนอย่างไรส่วน

แต่ว่าชี้แจงผ่านทางด้านของ
โศกแล้วก็ผ่านทางด้านของทีมที่
เดินทางไปที่อังกฤษที่ฝรั่งเศสด้วย

ผ้าพันคอที่นายยกรัฐมนตรีใส่
แล้วก็แว่นดำที่ใส่แล้วก็ไปเดินชมสวน

เป็นไข้ไม่สบายตั้งแต่ก่อนเดินทางไปแล้วนะฮะ
แต่ว่าถูกโจมตีเรื่องนี้ก็เสียใจเหมือนกัน

ก็ภารกิจของนายยกรัฐมนตรีครับ